ผู้ตรวจการแผ่นดินเตรียมพิจารณาคำร้องกรณีนายรัฐมนตรี
กล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน
จะขัดรัฐธรรมนูลหรือไม่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
ขณะที่วิบรัฐบาลให้เวลาฝ่ายค้าน
อภิปรายทั่วไปในหัวข้อนี้หนึ่งวันนะครับ
ว่าจะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนกันยายน
เจาะประเด็นจากรายงานครับ ค่อนข้างเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปกรณีถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ครบถ้วนจะมีขึ้นต้นเดือนกันยายนซึ่งประธานวิปฝ่ายรัฐบาล
ประสานไปยังฝ่ายรัฐบาลแล้ว คาดหนึ่งวันน่าจะเพียงพอ พร้อมองคลักษ์พิทักษ์เมื่อซักถามนอกประเด็นเป็นสสชุดเดิม ท่ามกลางความคาดหวังจากฝ่ายค้าน ว่าผู้ชี้แจงในสภา คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

เลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
ระบุขณะนี้สำนักงานอยู่ระหว่างรวบรวมคำชี้แจง

เพื่อนำเข้าสู่ที่ประชุมผู้ตรวจการแผ่นดิน

พรรคพลังประชารัฐเสนอให้ห้ารัฐมนตรี
ลาออกจากสสนั้นได้รับคำยืนยัน

สสบัญชีรายชื่อหนึ่งในห้ารัฐมนตรี
ต่อจากนี้ไร้ปัญหาเสียงปริ่มน้ำ

ซึ่งไม่จำเป็นต้องลาออก

ว่า ท่านรัฐมนตรี
ที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์ทั้งห้าท่านเนี่ยนะครับ

มีใครลาใครลาออก ก็ยืนยันว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในการทำหน้าที่ใช่ไหมอย่างวันนั้นเองท่านก็ไม่ได้มาลงมติเหมือนกัน ก็ก็อย่างผมที่ผมเรียนนะว่า
ต่อไปนี้เนี่ยทุกวันพุธและพฤหัสรัฐมนตรี
จะพยายามจะไม่ลงพื้นที่นะจะมาประชุม
จอคิวด้วยปมปัญหาของฝ่ายค้าน

สสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย

ขอให้สอบสวนข้อเท็จจริงเอาผิดสามสสสุรินทร์
กระทำการสวนทางอุดมการและจริยธรรมของพรรค
กรณีไปต้อนรับนายกรัฐมนตรี
ระหว่างลงพื้นที่และตำหนิฝ่ายเดียวกัน
กรณียื่นยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
การถวายสัตว์ปฏิญาณไม่ครบถ้วน

คาดจะใช้เวลา สองถึงสาม สัปดาห์ตรวจสอบการกระทำ
โดยยังเชื่อว่าจะไม่นำไปสู่การโหวตสวนมติ

ส่วนเสียงเรียกร้องของพรรคเศรษฐกิจใหม่

ที่อาจส่งผลต่อความเข้มแข็งของฝ่ายค้าน
ก็มีคำยืนยันจากประธานวิปฝ่ายค้าน
ว่าที่ผ่านมาให้อิสระไม่เคยบังคับ
แต่จากนี้คงต้องพูดคุยด้วยเหตุและผล
โดยเชื่อว่าสังคมจับตาดูอยู่

หากพักใดทำงานการเมืองผิดสัญญาที่ให้กับประชาชน
อาจจะเป็นเพราะข้อจำกัดของเขาว่า
โดยในพรรคเขาเองเนี่ยก็ดูจะมีปัญหามาแต่ต้น

จนถึงขั้นเปลี่ยนหัวหน้าพรรคใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เราก็เห็นใจเขา เห็นใจ
เพราะฉะนั้นความไม่เสถียรหรือความไม่เป็นเอกภาพตัวนั้น
มันก็ทำให้คนมองหรือระแวงเขาได้
ว่าเขาอาจจะโหวต แหกโหวตไม่อยู่ในมติพรรค

ผมยังเชื่อว่าเขายังไม่ได้นอกรู่นอกรอยนะ
ล่าสุดตัวแทนเจ็ดพรรคร่วมฝ่ายค้านจับมือแถลงข่าว
หลังยื่นยติด่วนขอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ
เพื่อศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูล

รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง
เนื่องจากมองว่ารัฐธรรมนูลมีข้อบกพร่องหลายเรื่อง

แต่เมื่อทราบกันดีว่าแก้ไขได้ยาก

ตั้งคณะกรรมธิการวิสามันขึ้นมาศึกษา
ว่าจะทำให้เป็นจริงได้อย่างไร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน